มีความเดือดร้อนของผู้หญิงคนนึงค่ะที่เธอบอกว่าเธอมีอาชีพในการซื้อบ้าน แล้วก็รีโนเวทบ้านหรือว่ามีการปรับปรุงตกแต่งใหม่เพื่อที่จะขายก็อัพราคาขึ้นแล้วก็เป็นอาชีพเหมือนเป็น developer อะไรแบบเนี้ยแต่บ้านหลังเนี้ยขายไม่ได้สักทีคือปกติเธอไม่ค่อยได้เข้าไป ก็จะมีนายหน้าพาคนไปดูอะไรอย่างเงี้ยบ้านก็ไม่ได้ล็อกขายไม่ได้ครับครับ ครับ
สักทีค่ะทำไมถึงขายไม่ได้เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะ ขอโทษได้เสมอไปตำรวจไม่ต้องมีแล้ว คุณตากทุกวัน ทุกวันที่มา ไม่เคยมีครั้งไหน ที่มาแล้วไม่เจอ แล้วเสียงดังทำไมอะ ใครเสียงดังก่อน ใครเสียงดังก่อนเนี่ย
พอ
เราผิดหนูยอมรับตลอดแต่ว่าค่าเช็ดเท้า เราอะไม่มี เดี๋ยวหนูเลือกอันนี้ของพี่เขา อันนี้เดี๋ยวเลือกเป็นบ้านขอโทษนะคะ คุณไม่มีมารยาทแต่เราตากผ้ามาวางบ้านคนอื่นแล้วค่ะ โหดูดิทุกอย่างเลย วันนี้หนักหน่อยของใน
บ้านเลยค่ะ แล้วดูดิ หนูติดป้ายขายบ้านไว้อย่างนี้นะ ราวตากผ้าวางนะ ใครเห็นวะ ใครเห็นวะ ใครเห็นวะ หนูก็บอกว่าอันนี้หนูพี่ อันไหนหนูขยับได้หนูขยับหนูก็ขอโทษ ถ้าขอโทษไม่ได้ จะให้หนูทำยังไง ได้ ไม่ต้องมาวางอีก

เพื่อนบ้านเอาของไปวางหน้าบ้านเธอเอาผ้าไปตากในบ้านเธอ
มาขอดูบ้านอะไรแบบนี้แล้วก็ไม่ได้มีทรัพย์สินอะไร
แต่เธอบอกว่าเนี่ยก็เพื่อนบ้านทำแบบนี้
มันก็เลยขายไม่ได้สักทีเธอก็เลยมาโวยอย่างที่คุณผู้ชมดูคลิปไปอะนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปสอบถามคุณกั้งนามสมมุติอายุสี่สิบสองปีที่เธอเป็นเจ้าของบ้าน
เธอบอกว่าเธอทำธุรกิจซื้อบ้านเพื่อรีโนเวทขายก็คือปรับปรุงตกแต่งบ้านใหม่แล้วก็ขายมันก็จะได้ราคา
เธอไม่ค่อยได้เข้าไปเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะเป็นในหน้า ครับ
พาลูกค้าไปดู
แต่ขายบ้านไม่ได้สักทีก็เพราะว่าโอ้โหเพื่อนบ้าน
เอาราวตากผ้าไปวางบ้างล่ะเอามอเตอร์ไซค์ไปจอดไว้บ้างล่ะ
กระบะซ้ายก็มีผ้าเช็ดเท้าก็มา
บางทีเอารถมาจอดขวางหน้าบ้านเธอเอาไว้
ป้ายติดขายคือติดอยู่หน้าบ้านแล้วใครจะไปเห็นป้ายขายบ้าน

บอกว่าคือมาทีไรเจอทุกครั้งไม่อยากจะมีปัญหานะ
ก่อนหน้านี้ก็พยายามจะบอกแต่เพื่อนบ้านไม่ยอมเอาออกไปสักที
ครั้งนี้ก็เลยต้องโวย
คลิปที่คุณผู้ชมดูไปคุณกั้งนามสมมุติคนนี้บอกว่า
มันเกิดขึ้นเมื่อวานนะคะเพราะว่าไปถึงมันแบบ
มันเกินไปมากอะข้างบ้านเขาขายของออนไลน์
เอาของที่ขายมาวางในบ้านเธอเฉยเลย
นี่ค่ะก็เธอบอกว่าเอาจริงก็แค่อย่ามาวางอะไรแบบนี้อีก
คู่กรณีหรือว่าเพื่อนบ้านพยายามจะขอโทษในคลิปเนี่ย
ก็เข้าใจแหละแต่อันนี้มันไม่ใช่ครั้งแรก
ก่อนหน้านี้ก็เคยมาวางมาตากผ้ามาอะไรกันอยู่บ่อย
มันก็จะเป็นกล่องกล่องเหมือนสต็อกของอะไรเยอะๆ
เอาไว้เต็มหน้าบ้านเราเลย เปิดมาเราก็ตกใจ
เอ้า นี่ขนาดตากผ้าไม่พอของมาวางอีก
แล้วก็มีทั้งท่ออะไรวางเต็มไปหมด
ก็โมโหเนาะเห็นราวตากผ้าก็โมโห
ไม่มีใครออกมาเลยนะคะแต่ครั้งนี้ที่เขายอมออกมาแล้วก็ต้องเจอกันเนี่ย

ถ้ามีแต่เราพลาดเนี่ยพูดไปก็เฉย
เขาก็จะไม่ออกมาเขาก็เงียบ
ไม่ไม่ร้อนไม่เดือดไม่ร้อนไม่หนาวไม่ได้ไม่ได้มีอะไรค่ะ
แต่คือก็จะมีแต่คนบอกว่าเราใจดีนั่นจริง
เราจะไม่ยอมให้เขามาขนของออกก็ได้ใช่ไหม
แต่เราขอแค่ว่าอย่าเอาผ้ามาวางที่บ้านเราอีก
เพราะว่าเรามีลูกค้าไปดูอยู่เรื่อย
เราส่งคุณเนติชาวนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปบ้านหลังนี้เลย
ตามคลิปนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ติดป้ายขายบ้านไว้หน้าบ้านแบบนี้เนาะ
ก็ไม่ได้มีของอะไรไปวางไว้แล้วนะคะ
แต่ว่ามันมีของอยู่ท้ายรถกระบะของเพื่อนบ้านคู่กรณี
แต่เป็นลักษณะบ้านติดติดกันนะเนาะเนี่ยท้ายรถกระบะบอกมีของ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับคุณนงนามสมมุติ
ก็คือคนที่คอยขอโทษตามในคลิปค่ะ
เมื่อกี้ที่คุณผู้ชมได้ยินว่าขอโทษนะขอโทษนะ
คือเป็นแม่ของคู่กรณีนะคะมาขอโทษนะคะ
ก็ยอมรับผิดเรื่องราวตากผ้า
คือเขาบอกว่าก็ไม่มีคนอยู่อะ
ก็เอาของไปวางในรัวบ้านก็เพราะว่าเมื่อวานฝนตก
แล้วบ้านไม่มีคนอยู่ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
เลยเอาไปเก็บไว้หน่อยเพราะฝนมันตกลงมาตกหนักด้วยเมื่อวานฮะ

พอเจ้าของบ้านมาถึงคุณนงนามสมมุติบอกว่า
ฉันก็ยกมือไหว้ขอโทษไปตั้งหลายครั้งนะ
ก็ดูภาพสิฉันก็ขอโทษไปแล้ว
แล้วก็เอาภาพจากกล้องวงจรปิดมาให้ทีมข่าวของเราดูด้วย

ตัวคุณนงนามสมมุติที่เป็นคุณแม่ที่มาคอยขอโทษแทน

ซอยนี้เขาถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน

ก็ไม่คิดว่าเรื่องมันจะบานปลายแบบนี้

เราคิดว่าไม่มีปัญหา

เขาขอน้ำพี่อะพี่ขอน้ำนะเพราะหนูจะทาสีทาอะไร

แล้วผ้าคีริ้วกระถางแมว

ก็นี่แหละค่ะก็ได้ฟังความจากทั้งสองฝ่ายแล้ว ครับ
คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
ก็ตัวเพื่อนบ้านที่เอาของไปวางเอาผ้าไปตากก็บอกว่า
พลาดเองขอโทษยอมรับผิดจะไม่ทำอีกแล้ว
เรื่องมันนิดเดียวเองอยากให้เรื่องมันจบไป
แล้วก็ตำหนิตัวเจ้าของบ้านที่รีโนเวทบ้านขายบอกว่า
แล้วถึงขั้นต้องมาด่ากันเอาคลิปไปโพสต์อะไรขนาดนี้เลยเหรอ

ก็หวังว่าเรื่องจะจบนะคะหวังว่าจะจบลงด้วยดีค่ะ
เพื่อนบ้านกันนะ อยู่กันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยดีกว่านะครับ มี ค่ะ